สำหรับพี่เปิ้ลแม่จูนนะคะ
ครอบครัวนี้เขาบอกว่าเห็นเฮฮาแบบนี้
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันค่ะ

จูนกัสมาค่ะทำบุญเลี้ยงพระตึกมาดามกัสก้าค่ะ
ยานสุขาพิบาลนะคะเอาเลิกเอาชัยหลังลุยธุรกิจผลิตภัณฑ์
เพื่อความสวยความงามมาสามปีเต็มแล้วค่ะงานนี้นะคะ
ทั้งคู่ยอมรับว่าธุรกิจได้ตั้งใจสร้างขึ้น
เพื่อลูกทั้งสี่อในอนาคตเลย
อยากจะให้เป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะ
แล้วก็ขอแก้ข่าวเรื่องราคาตึก
ที่บอกว่ารวยระดับร้อยล้านเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีที่สุดเลยนะฮะ
สำหรับในการฉลองครบรอบสามปีของบริษัทมาดามกัสก้า

ตึกนี้ร้อยล้าน ใช่ เกือบเกือบ

เกือบครึ่งของของตึกนี้ที่เราสร้างมาเนี่ย
ก็เป็นน้ำพักน้ำแดงของลูกทั้งสี่คนด้วย

อันนี้ขอตอบตรงเลยแล้วกันว่า

ฟอกที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะฮะทั่วประเทศ

เปิ้ลเขาลงรูปเค้กวันเกิดใช่ไหม
คือเป็นเค้กชิ้นน้อยไปทานอาหารกันครอบ

เปิ้ลก็แซวว่าคงคิดสินะว่า
ทำไมได้แค่นี้เหรอวันเกิด

ส่วนเรื่องลูกทั้งสี่อตอนนี้แหมโตวันโตคืน

ในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยอมรับว่า
จากการวางแผนอนาคตจะสำคัญแล้วค่ะ
เรื่องของการวางแผนการศึกษาของลูกก็สำคัญเหมือนกัน
เปิ้ลแล้วก็แม่จูนทุ่มเทหนักเลยนะคะ
พร้อมจ่ายค่าเทอมปีละเป็นล้านให้กับลูกค่ะ

ล้านต่อคน คือ ไม่ใช่ต่อคนนะรวมกัน

แต่แต่เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นอีกสักสามสี่ห้าปีเนี่ย

คนละล้านสองล้านนี่น่าจะ

พ่อแม่ทุกคนนะฮะมีมีเงินพัน
ผมเชื่อว่าเขาก็ใส่หมดพันธุ์ให้ลูกได้เรียน
มีเงินหมื่นก็ใส่บทหมื่นมีเงินล้าน
หมดไปเลยเรียนไปก่อนเดี๋ยวพ่อแม่หาใหม่
เรื่องอนาคตของลูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
สุดยอดคุณพ่อคุณแม่เลยทำงานกันเต็มที่เพื่อลูกนะคะ
ตอนนี้อที่สามน้องออกูธก็เพิ่งจะเข้าโรงเรียนค่ะ
อาจจะยากหน่อยในช่วงนี้อยู่ในช่วงในการปรับตัว
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสุดหาศิลาชัยกันด้วยนะคะ